เอาล่ะคุณผู้ชมครับกินกันมาเยอะแล้ว

กินผลไม้สิ กินส้มเดี๋ยวจะพาไปทานส้มโชกุลที่เขาว่ากันว่า ดี

ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดเนี่ยผมไม่ได้พูดเองนะ

ดิฉันชิมเองกับปากเลยอร่อยสุดยอดจริงคุณผู้ชม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาลงไปชิมกันเลยนะครับ
ถึงที่ถึงถิ่นเพราะว่าคนคนนี้เขาบุกไปแล้ว
คุณยุทธยาตุ้มตุ้ย ตอนนี้ตุ้มตุ้ยแล้ว ไปติดตามกับคุณยุทธยาตุ้มมีกันครับ ตุ้มมีค่ะ ใช่ดิฉันเขาเปลี่ยนนามสกุลแล้วล่ะ ค่ะ
ทะเลหมอกที่สวยที่สุดในภาคใต้ตอนนี้ต้องยกให้ที่นี่เลยครับ
อายเวงอำเภอเบตงจังหวัดยาลา ภาพที่ทีมงานถ่ายให้ได้ชม
เป็นเวลาประมาณแปดนาฬิกาเข้าไปแล้วนะครับ แต่ยังมีหมอกหนาแน่นอย่างที่เห็น
การเดินทางก็ไม่ได้ลำบากรถสามารถขึ้นไปถึงจุดชมทะเลหมอกได้
ด้วยระดับความสูง สองพันสามสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเล
จึงสามารถมองเห็นทะเลหมอกได้อย่างสวยงามแบบนี้แหละครับ
และการที่มีทะเลหมอกแบบนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า
พื้นที่อำเภอเบตงอยู่บนภูเขาสูงสลับซับซ้อน
ฝนตกชุกอากาศเย็นสบาย
เป็นแหล่งผลิตส้มโชกุลคุณภาพดีเลยล่ะครับ
หลายคนคงคิดว่าสวนส้มส่วนใหญ่

วันนี้จะพาไปดูสวนส้มเบตงกันบ้าง
ดูสิครับบรรยากาศสวนอยู่เชิงเขา
ลักษณะภูมิประเทศเหมาะสมมาก
กับการผลิตส้มคุณภาพดีแบบนี้ครับ

เรื่องของสภาพดินสภาพน้ำเนี่ย
มีคุณภาพที่ค่อนข้างดีกว่าที่อื่น

อาจจะให้รสชาติที่ไม่เหมือนกัน
พี่สมชายเชี่ยวชาญศิลป์เจ้าของสวนส้มดาวทองบอกว่า

มีการปลูกส้มโชกุลมากกว่า สามพัน ไร่
แต่ช่วงหนึ่งมีราคาตกต่ำ
ประกอบกับยางพารามีราคาสูงขึ้น
เกษตรกรหลายคนจึงหันไปปลูกยางพารา
แต่ปัจจุบันนี้มีประมาณ หนึ่งพัน ไร่นะครับ

มีการลดละเลิกการใช้สารเคมี

พวกบิวเวอเรีย พวกเมทาไลเซียม

และส่วนหนึ่งคือคนที่ปลูกส้มปกติเนี่ย
ปัญหารากเน่าโคนเน่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ในอดีตเราใช้สารเคมีหมดเลย

มีการใช้พวกไตโคเดอร์มาเข้ามา
เขาใช้ว่าใช้โรคพืชกำจัดโรคพืชเอง
คือเป็นผลไม้
หรือว่าสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค

มาถึงสวนส้มทั้งทีก็ยังพอมีให้ชิมนะครับ
อันนี้คือจริงๆพอดีแล้วหรือว่ายังต้องรออีกครับเนี่ย
ส้มอย่างนี้นะฮะคืออีกประมาณหนึ่งเดือน

สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยฮะปกติคนสวนเก็บนะครับ
มันจะนิ่มนิดนึงแล้วก็บุ๋มจะมีรูบุ๋มนิดนึง

อันนี้ก็คือว่าพอกินได้แค่นั้นเองในระดับหนึ่ง
แต่ว่าผมรับรองว่าถึงแม้อายุส้มจะยังไม่ถึงจริง

อันนี้คือแบบสดๆจากต้นคือปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่า

สองกลิ่นที่ออกมาจากส้มโชกุนเนี่ย
จะค่อนข้างหอมได้ไกลมาก

สามารถกลืนลงได้แบบกากน้อยมาก

และส่วนหนึ่งก็คือว่าส้มโชกุนเบตงเนี่ย
จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย
ส้มโชกุล ยี่สิบห้า ไร่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นของสวนดาวทอง
ช่วงนี้ส่งขายกิโลกรัมละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ส่วนใหญ่เป็นรุ่นที่พร้อมจะเก็บผลผลิตขายในช่วงตรุษจีน

และที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร
สอนเรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพปุ๋ยอินซี
ใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมี
เพื่อสร้างผลผลิตที่ปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วยนะครับ